มีคนเขาจะเอาไม้ด่าง มาแลกเหมือนเป็นการขอซื้อร้านกาแฟของคุณ

ไม้ด่างจะมาแลกร้านกาแฟผมเลยเหรอ?

เอาไม้ด่างมาแลกร้านกาแฟ
แล้วนี่คือการหอบเงินสองล้านมาสู่ขอกล้วยด่างแดงอินโดถึงราชบุรี

ล้านครับอยู่ในถาดแบบนี้นะฮะ
นางสุธิดาหรือป้าตุ๋ยป้าตุ๋ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
เธอเป็นเจ้าของสวนที่นนนะนนทบุรี
เอาสองล้านสดมาเป็นสินสอดสู่ขอแม่หยกราตรี

อันนี้เลยเขาบอกกล้วยด่างแดงอินโดอายุสี่เดือนพร้อมกับหน่ออีกสามหน่อ นะครับ อืม
เอามาถึงสวนที่จังหวัดราชบุรี
ส่วนเหตุผลที่เอาเงินสองล้านบาทนะครับมาแลกกับต้นกล้วยด่างแดงอินโดนี้นะครับ
เพราะว่าลูกชายของเธอเนี่ยชื่นชอบและสะสมกล้วยด่างอยู่แล้ว
จึงตัดสินใจนะฮะเอาเงินสดสองล้านบาทมาซื้อต้นนี้เพื่อเอาไปให้ลูกชายเลี้ยง
และจะเพาะพันธุ์ต่อยอดธุรกิจที่เธอทำอยู่แล้วต่อไปด้วย
ส่วนที่เธอเลือกกล้วยด่างที่ฟาร์มนี้เพราะเห็นว่าเป็นลายที่สวยงามมาก
ปัจจัยสำคัญที่เลือกเลยคือมันเป็นสีเขียวที่ออกหยกมรกฏ
คุณผู้ชมเห็นไหมซึ่งลูกชายชอบสีนี้มากเป็นสำคัญเลยนะฮะที่ตัดสินใจ
นายจิรายุเจ้าของฟาร์มกล้วยด่างเล่าบอกว่าสองวันก่อนหน้านี้โพสต์เปิดตัวแม่หยกราตรีไป
เป็นต้นกล้วยด่างแดงอินโดอย่างที่ผมนำเรียน
ในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มที่เขามีการคุยกันโพสต์กันเนี่ยมีต้นที่คล้ายกัน
แล้วถูกขายไปก่อนหน้านี้ในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แต่พอเขาเอาแม่หยกราตรีหรือว่ากล้วยด่างแดงอินโด
มาขายบ้างปรากฏว่าราคาปิดอยู่ที่สองล้านภายในไม่กี่ชั่วโมง
ซึ่งป้าตุ๋ยเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ได้แม่หยกราตรีไปดูแล
ก็ขอให้แม่หยกเนี่ยนะคือเอาไปเลี้ยงแล้ว
ขอให้ดกเอาไปต่อยอดธุรกิจกล้วยด่างของป้าตุ๋ยต่อไปครับ
โอ้โหนี่ช่วงขาขึ้นของไม้ด่างจริงนะ